จังหวัดยะลาหลายคนที่พูดถึงยะลา
แล้วก็จะนึกถึงแต่ภาพความรุนแรงความตึงเครียดนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปล่าสุด

เพื่อทำให้เกิดสันติสุขเกิดขึ้น
ก่อนการพัฒนาให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
โดยเฉพาะในพื้นที่ดูแลของกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด
กำลังพยายามลดความตึงเครียดรายวันที่เกิดขึ้น

ติดตามเรื่องนี้จากคุณอารยาโภจาครับ
เมื่อขับรถออกไปรอบเขตเมืองยะลา
อาจจะพบเจอด่านตรวจที่มีทั้งทหารตำรวจนั้น

แต่เมื่อเราขับรถไปรอบแถววังพญารามันจังหวัดยะลา
เราจะพบด่านตรวจของกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด
ที่รวมเอาเหล่าพลพักการ์ตูนขวัญใจเด็กและผู้ใหญ่หลายคน
ปรากฏตัวอยู่ตามด่านแถวนี้
เห็นแล้วก็สดใสลดความตึงเครียดในพื้นที่ไปได้หลายเลยทีเดียว
ก็พี่ๆทหารพรานของกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ

พอถามไทยก็ได้ความว่าดูจากภาพในหนังสือการ์ตูน
ฝีไม้ลายมือนั้นไม่เบากันเลยทีเดียวค่ะ
คือพื้นที่ในสามจังหวัดตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย โดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ยเขาเบื่อหน่ายแล้ว
เพราะว่าในสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันเกิดผลกระทบกับความเป็นอยู่เขาค่อนข้างพอสมควรนะครับ
การที่ลูกจะไปโรงเรียนก็ดีครูที่จะต้องมาสอนนักเรียนก็ดี
มันเป็นเรื่องของการพะวงไปกันซะหมด เป็นเรื่องของการที่ว่ากลัวเกิดการก่อเหตุ
แต่สิ่งนี้แหละครับที่เราเข้าไปเนี่ยเพื่อทำให้เขารักและเข้าใจ
ถึงความรู้สึกที่เราเข้ามาทำงานเนี่ยเพื่อประชาชนจริงๆเนี่ย
และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดวาดและบรรเลงไอเดียสร้างสีสันสนุกให้คนในพื้นที่
เปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนความตึงเครียดในพื้นที่ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข
กรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ก็ใช้กลยุทธ์แล้วก็วิธีการวาดการ์ตูนแบบนี้นะคะ
เพื่อให้ประชาชนที่สัญจรไปมาแบบนี้ได้เห็นภาพนะคะ
แล้วก็ทำให้เกิดความผ่อนคลายค่ะและสร้างรอยยิ้มให้กับคนในพื้นที่ค่ะ
ด่านการ์ตูนจึงเป็นด่านน่ารักเรียกรอยยิ้มให้ทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
ลดความตึงเครียดลดความหวาดระแวงระหว่างกัน
และนี่คือจุดประสงค์ของกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด เพื่อนำไปสู่การสร้างพื้นที่นี้
ให้พร้อมเตรียมรองรับการเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนภาคใต้
จุดเริ่มต้นเล็กๆที่สร้างได้โดยรอยยิ้มชายแดนใต้ อารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีราย